คือเขาเมานั่นแหละแล้วก็หัวร้อน
จะไปทำร้ายตำรวจไปด่ากลางตำรวจ
แล้วคลิปนี้ค่ะเขาแชร์กันในโลกออนไลน์เพียบเลยนะคุณผู้ชม

นี่เป็นคลิปที่คนแชร์กันเยอะมากนะคะ

บอกว่าเมาแล้วกลางตารางคือหนทางแห่งความสงบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สอนอห้วยขวางค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้เป็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งมีสักประมาณ สามถึงสี่ คน

แล้วหนึ่งในผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยดูสิคะ
เขาโวยวายใส่ตำรวจไม่พอใจไงโดนตำรวจเรียกตรวจ
แล้วก็ใส่กุญแจมือด้วยก็เลยไม่พอใจ
ในคลิปนี้เนี่ยผู้ชายที่สวมเสื้อขาวเนี่ยนะคะ
เขาโดนตำรวจใส่กุญแจมือแล้วก็นั่งอยู่ที่เบาะหลังของรถตำรวจใช่ไหม
โวยวายพยายามที่จะออกมาจากรถ
โผล่ตัวออกมาจากตรงหน้าต่างกระจกอะค่ะ
แล้วก็ตะโกนถามว่าใส่กุญแจมือทำไม
เดี๋ยวจะย้ายทั้งโรงพักเลยเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิป
ส่วนอีกคลิปหนึ่งความยาวสักประมาณหนึ่งนาทีกว่าค่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่ผู้ชายกลุ่มนี้นี่แหละ
พยายามจะเคลียร์กับตำรวจคือเหมือนกับให้จบเรื่องนี้
แล้วก็ตะโกนให้ผู้ชายที่สวมเสื้อขาวหยุดพูด
คือเหมือนกับเพื่อนก็ ห้ามกันเองอะค่ะบอกว่าอีก แป๊บนึงจะ ถึงบ้านแล้วอะนั่งเฉย ๆ พี่ไม่ต้อง

อีกคลิปนึงเนี่ยความยาวเกือบสองนาที

คือตำรวจนำตัวทั้งแก๊งไปที่โรงพัก
แล้วผู้ชายเสื้อสีขาวคนนี้ดูสิคะ

เขาก็ยังโวยวายได้ ยังโวยวายอยู่ค่ะคือกุญแจมือไม่ได้ทำให้
โวยวายนี่ลดน้อยถอยลงแต่อย่างใด
ก็โวยวายใส่ตำรวจแล้วก็ยังไม่เข้าใจ
ทีนี้ด้านสิบตำรวจเอกเทียนชัยแก้วพิลา
ตำรวจสายตรวจสอนอห้วยขวางที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน
ช่วงสักประมาณตีสี่ครึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณตำรวจเขาก็ตั้งด่านตรวจ

ก็เป็นไปตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาค่ะ
แล้วก็มีรถแท็กซี่สีเหลือง

ตำรวจก็ทำหน้าที่ปกติเลยอ้าวจอดหน่อยครับเรียกตรวจ
แต่มีหนึ่งในสี่คนนั้นคือเป็นผู้ชายเขาไม่พอใจ
ก็เลยมาต่อว่ามาด่าทอตำรวจด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
เมื่อกี้เราฟังคนที่โวยวายไปแล้วใช่ไหมทีนี้เรามาฟังในมุมของตำรวจบ้างค่ะ
ก็มีแท็กซี่คันหนึ่งเข้ามาใน

จะมีน้องคนหนึ่งที่มาด้วยกันใส่หมวกเขาจะขอโทษแล้วครับเขาขอโทษแล้วก็ขอโทษแทนน้องผมด้วยครับนี่บ้านผมอยู่ซอยเจ็ดเอง ผมก็เออจะให้
ไปแล้วแล้วเขาก็ด่าไม่หยุด ก็เลยเชิญมาโรงพักตอนจะเชิญขึ้นรถอะมันจะเขาก็ไม่มาครับเขาก็ ปัดป้อง เขาก็แบบ
แต่ยังไงก็ตามค่ะเมื่อโวยวายแบบนี้
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหา ของผู้ชายนะคะ
ก็คือดูหมินเจ้าพนักงานแล้วก็ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่

ล่าสุดค่ะทั้งสองคนก็ได้รับการประกันตัวออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ